ทีนี้จากเรื่องแพรวามาดูเรื่องการเมืองกันหน่อยละกันค่ะ
วันนี้ถือว่าเปิดทำงานแบบครบสูตรแล้วนะ
แล้วเดี๋ยวเราไปดูกันรัฐมนตรีแต่ละท่าน
พอเข้าไปทำงานแล้วก็เอาเลิกเอาชัยยังไงกันบ้างนะคะ
เริ่มกันเลยค่ะคุณผู้ชมเมื่อเช้าที่ผ่านมา
เราไปดูพลเอกอนุพงศ์เผาจินดากันก่อนค่ะ
ซึ่งท่านเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยก็มาพร้อมกับคณะทำงาน
ถือเอาเลิกงามยามดีคือหกโมงสี่สิบนาทีนะคะ
เข้ากระทรวงสการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์
หลังจากนั้นก็เริ่มงานเลย
คือการประชุม video conference กับผู้ว่าราชการจังหวัด
เพื่อให้นโยบายต่างในภาพรวม
ซึ่งพลเอกอนุพงศ์ก็ยืนยันนะคะ
บอกว่าผมเนี่ยเป็นคนที่คือเป็นคนที่ยืดหยุ่นอ่อนโยนพอสมควร
คือหมายความว่าสามารถร่วมงานหรือว่าทำงานกับใครก็ได้
เพราะสองรัฐมนตรีช่วยมาจากต่างพักกันด้วยไงฮะ

ผลเอกอนุพงศ์เคยพูดเสมอว่าแม้จะมาจากต่างพักต่างที่ต่างทาง
แต่ว่าเราจะทำงานด้วยกันไม่ได้แบ่งนะฮะว่าใครทำอันไหน

ว่าผมมีความอ่อนตัวพอสมควรนะคะ
ส่วนทางด้านนายนิพนธ์บุญญามณีรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทย
ที่มีกระแสข่าวเกี่ยวกับเรื่องคุณสมบัติ

ก็บอกว่ายินดีที่จะให้ฝ่ายค้านอภิปรายเรื่องนี้เต็มที่
เพราะว่าเป็นโอกาสดีที่ตัวผมเองเนี่ยจะได้ชี้แจงเรื่องนี้ด้วยนะคะ
ไปดูกระทรวงที่มีรัฐมนตรีเยอะที่สุดหน่อย
ก็คือกระทรวงเกษตรและสหกรนะครับ
ก็มีนายเฉลิมชัยศรีอ่อนรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตร
แล้วก็รัฐมนตรีช่วยอีกสามคน
ก็เข้าทำงานที่กระทรวงเป็นครั้งแรกพร้อมกันเลยนะครับ
โดยได้ศักระสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำกระทรวง

ก็คือเรื่องของการจัดการปัญหาภัยแรงภายในพื้นที่
โดยในวันพรุ่งนี้นะครับสามรัฐมนตรีช่วย
จะลงพื้นที่ตรวจสถานการณ์น้ำเขื่อนจังหวัดตากและอุตรดิษฐ์
เข้าทำงานก็ลงพื้นที่กันเลยนะฮะ
พร้อมกับยืนยันนะครับว่าสิ่งที่ทำแน่นอน
ไม่ผิดสัญญากับเกษตรกรก็คือ
นโยบายราคายางพาบรา หกสิบห้า บาทต่อกิโลกรัม
ที่ได้หาเสียงไว้ว่าจะทำทันที
ก็จะถือว่าเป็นเรื่องที่สำคัญนะครับ
นอกจากนี้เนี่ยนะคะทางด้านนายนัทพลทีพสุวรรณ

พร้อมกับรัฐมนตรีช่วยค่ะคุณผู้ชม
ก็ถือเลิกเข้ากระทรวงเมื่อเช้านี้เลยนะคะ
โมงสี่สิบเก้านาทีก็เข้าไปสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ
แล้วก็มีการหารือมีการมอบนโยบาย
กับผู้บริหารระดับสูงของทางกระทรวงทันทีเช่นเดียวกันนะคะ
ก็เหมือนกันกับทางกระทรวงสาธารณสุขค่ะ
นายอนุทินชาญวีรกูลรองนายกรัฐมนตรี
และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข
แล้วก็มีรัฐมนตรีช่วยเข้าสการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำกระทรวง
ก็มีสมาชิกพักภูมิใจไทย
มีสมาชิกพักประชาธิปัตย์ก็มาให้กำลังใจกัน
รวมถึงมีการมอบนโยบายให้กับผู้บริหารกระทรวง
เพื่อเป็นแนวทางในการดูแลประชาชนนะคะ
คุณอนุทินก็พาสื่อไปดูห้องทำงานชั้น
ด้วยที่อาคารสำนักงานปลัดสธกระทรวงสาธารณสุข
ก็บูชาพระพุทธรูปประจำห้องทำงาน
แล้วก็นำพระพุทธรูปส่วนตัวชื่อพระพุทธศิริไตรรัฐ

แล้วก็ลงนามหนังสือรับหน้าที่ในตำแหน่งรัฐมนตรีด้วยนะครับ

คุณเทวัลลิปตะพันลบรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรี

เข้าทำหน้าที่วันแรกที่ธรรมเนียบรัฐบาล
แล้วก็พานักข่าวไปดูห้องทำงานเหมือนกัน
ก็เอามาจากห้องทำงานที่บ้านมาบูชาที่นี่นะคะ
บอกด้วยนะบอกว่าเป็นพระที่บูชาคู่ตัวมานานสามสิบกว่าปีแล้ว
ก็ที่ผ่านมามีแต่สิ่งดีแคล้วคลาดเมตตามหานิยมตลอดเลย
แล้วก็ให้สัมภาษณ์ค่ะบอกว่าไม่ห่วงนะ
กรณีที่ฝ่ายค้านเตรียมจะขอเปิดอภิปรายไม่ไว้วางใจ ยี่สิบห้า กรกฎาคมนี้
ใช่ในศึกซักฟอกนะฮะก็บอกว่าถือว่าทำงานเต็มที่
แล้วก็เป็นปกติเป็นกติกาปกติในระบบรัฐสภานะครับ
ส่วนนโยบายรัฐบาลก็มีนโยบายของพรรคชาติพัฒนาด้วยนะครับ
เพราะว่าคุณเทวันเป็นหัวหน้าพักก็จะมีเรื่องของเศรษฐกิจรากย่านะครับ
เรื่องของการแก้ปัญหาเศรษฐกิจกระตุ้นการท่องเที่ยวอุตสาหกรรม
บรรจุในนโยบายรัฐบาลด้วยก็มีการขอบคุณนายก
ที่มีการบรรจุนโยบายของพักเข้าไปสู่นโยบายรัฐด้วยนะครับ
ส่วนปลายสัปดาห์นี้ค่ะคุณผู้ชม ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง กรกฎาคมนี้
ทางพักพลังประชารัฐเขาจะมีการสัมมนาสอสอกัน

ว่าให้มาร่วมในการสัมมนาสอสอสุดสัปดาห์นี้
คือจะเป็นการหวังกระชับสัมพันธ์
ก่อนที่จะไปแถลงนโยบายต่อรัฐสภาหรือเปล่า
มีกระแสออกมาว่าบิ๊กตูอาจจะไม่ไป
แต่บิ๊กป้อมอาจจะไปนี่กระแสนะฮะ